ดูเรื่องราวความสามารถของน้องหนูเด็กนักเรียนกันหน่อย
คือเราบอกเลยว่าเด็กไทยมีความสามารถไม่ได้แพ้เด็กชาติใดในโลกเลย
และความสามารถในการอนุรักษ์สืบสารศิลปะวัฒนธรรมอย่างนี้ค่ะ

สำหรับนักเรียนในจังหวัดชัยภูมิค่ะโรงเรียนแห่งนี้นะคะเขา
มาเปิดวงโปงลางเล่นกันกลางตลาดสดเลยเพื่อที่จะ รับเงินบริจาคค่ะหวังที่จะให้เงินเนี่ยนำไปซื้ออุปกรณ์ของวงบางชิ้นที่มันยังมีไม่ครบอะไร ต่างๆเหล่านี้ นี่แหละค่ะ น้องกำลังเป่าโหวตเลย อ๋อ ครับ อ๋ อ อื

มากันเป็นวงนี่แหละค่ะตีกันไปนะคะฝีมือการแสดงโปรงลางของน้องนักเรียน
โรงเรียนศาลาสามัคคีตำบลกุดเลาะอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
เรียกได้ว่าโอ้โหเห็นแบบนี้คุณค่ะมืออาชีพยังอายเลยค่ะ
และน้องเขามีชื่อวงด้วยนะคุณนะ
ชื่อวงว่าชื่อวงว่าวงโปรงลางห้วยสะเดา
นางหายก็มานะจ๊ะ นางรำก็มีนี่มากันเต็มวงจริงๆนะคะ นี่ปึ้งปึ้ง
ฉลาดอาสนามผู้อำนวยการโรงเรียนสาลาสามัคคีบอกว่า
หลังจากได้ของงบประมาณจากภาครัฐบาลแล้วก็เอกชน
หลังจาก ก่อตั้งมาเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้า

แต่ตอนนี้นะคะทางโรงเรียนก็ยังขาดอุปกรณ์ บางบางชิ้นบางอันในวงที่มันยังมีไม่ครบค่ะ
ก็เลยพากันออกมาเล่นกันที่ตลาดนัดทุกเย็นวันอังคารแบบนี้นะคะ
ทำให้เป็นที่สนอกสนใจกันมากเลยพร้อมกับหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็เลยนำเงินบริจาคจำนวนมาก
หยอดลงไปในกล่องรับบริจาคเพื่อที่จะให้น้องได้ไปซื้ออุปกรณ์วงดนตรีเพิ่มขึ้น
และการแสดงเนี่ยเราเห็นกันอยู่แบบนี้คุณผู้ชมโปงลางเนี่ยนะเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของคนในตำบลกุดเลาะในอดีต
อย่างเช่นการทำนาค่ะก็จะมีการจับปลามาเป็นอาหารเอ่ยนะคะแล้วก็จะมีการทอผ้ากันด้วยอย่างผู้สูงอายุเนี่ยในสมัยโบราณเขาก็จะมารวมกลุ่มกันทอผ้าปั่นในได้อะไรต่างแบบนี้เนี่ย
เป็นอุปกรณ์ในการปั่นในได้นะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากทำนาเสร็จแล้วคนหนุ่มเนี่ยถ้าไม่เดินทางเข้ากรุงเทพก็จะไปทำการเกษตรแทนก็จะไม่ได้เห็นวิถีชีวิตแบบสมัยโบราณแล้ว
กว่านั้นวงโปรงล้างห้วยสะดาวที่อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือมีการสืบทอดของดนตรี
จากรุ่นสู่รุ่นปหกสอนปห้าพี่ปห้าสอนน้องปสี่อะไรแบบนี้
ทำให้วงโปรงลางวงนี้ไม่สูญหายไปจากโรงเรียนแห่งนี้ด้วย
แล้วก็น่ายินดีนะวันนี้ไปโชว์เนี่ย
แล้วก็มีประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
แล้วก็มาร่วมกันหยอดบริจาคเงินลงไป
ถูกต้องก็เป็นการสนับสนุนน้องให้ร่วมกันสืบสารอนุรักษ์ศิลปะประเพณีแบบวิถีชีวิตชาวบ้านกันด้วยนะคะ
ซึ่งปัจจุบันนี้หาเด็กเยาวชนที่เล่นโปรงลางได้แบบนี้ก็ยากแล้ว
จริงน่าชื่นชมนะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการมารวมตัวกันเป็นวงดนตรีแบบนี้นะครับ